หลังจากที่เมื่อวานนี้เพื่อไทยมีการเปิดแคมเปญไป
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวันนะคะ
ตอนนี้กลายเป็นดราม่ายกใหญ่เลยเพราะเขาบอกว่าทำได้จริงหรือเปล่า
มันเป็นนโยบายที่ไม่รับผิดชอบต่อภาคเศรษฐกิจเกินไปไหม
หรือจะเป็นเรื่องการลงพื้นที่แสดงศักยภาพของแก่นำภูมิใจไทยแล้วก็พักพลังประชารัฐ
บอกได้เลยว่าการเมืองตอนนี้สนุกและเข้มข้นจริงๆติดตามจากรายงานค่ะ
โดนซันเจียโรยใส่รังถึงกับวิ่งกันพล่านหลังพรรคเพื่อไทยเปิดแคมเปญคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนที่มาพร้อมกับนโยบายค่าแรงหกร้อยบาทปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทและล้างหนี้ประชาชนโดยเฉพาะค่าแรงหกร้อยบาททำเอาหลายคนหลายพรรคอยู่ไม่เป็นสุขออกมาสวดเชียนโตกันยกใหญ่
ว่าทำไม่ได้บ้างล่ะ หาเสียงบ้างล่ะ จะหาเงินมาจากไหน
บางคนถึงกับบอกว่าเหมือนโยนระเบิดเวลาให้กับเจ้าของกิจการและนักธุรกิจต่างชาติ
จะไม่กล้าเข้ามาลงทุน อาจจะถึงขั้นหายนะทางเศรษฐกิจเลยก็ได้
โดยบอกว่าเงินมันลอยอยู่ในอากาศเต็มไปหมด
ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีสติปัญญาที่จะคว้ามันมาหรือไม่เท่านั้น
ตลอด ท่านเลยคิดว่าทุกอย่างต้องมาจากงบประมาณ นี่สำหรับผมเนี่ย มันรวยมาจากคว้าอากาศมาเป็นเงิน เพราะฉะนั้นผมมองว่าเงินมีทุกที่ ถ้ามีปัญญาหาเงินได้หมด
และเมื่อมีเสียงสบประมาทระงมออกมามากมายอย่างนี้
ก็ร้อนถึงหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอย่างอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร
ต้องออกมาย้ำอีกครั้งว่านโยบายของพรรคต้องการบอกกับประชาชนว่า
วันนี้ยังมีความหวังไม่ได้คิดจะต่อสู้กับใคร
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็จะต่อสู้กันแค่ในสนามเลือกตั้งเท่านั้น
ส่วนเรื่องในอดีตไม่เก็บมาคิด
เพราะหากมัวแต่คิดหรือนึกถึง
ก็จะไปข้างหน้าไม่ได้
พลเอกประยุทธ์ เป็นนายกมาแล้ว

ก็ อิงว่าก็ท่านได้พิสูจน์ตัวเองอยู่แล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านดีหรือด้านไม่ดีอะไรก็ตาม

สมัยนี้แล้วอิงว่าประชาชนทุกคนเขาทราบ
แล้วเขามีการเข้าถึงข่าวอย่างเสรี

นอกจากเราจะเห็นนโยบายใหม่ๆแล้ว
เรายังได้เห็นสีสันของการหาเสียงของแต่ละพัก
โดยเฉพาะเหล่าบรรดาหัวหน้าพักการเมืองต่าง
ต่างตกเป็นเป้าจู่โจมของเหล่าบรรดาแม่ยก
ที่มักจะย่องขโมยหอมแก้มหัวหน้าพัก

ล่าสุดเสียหนูอนุทินชาญวิรากูล

ล็อกคอหอมแก้มไปฟอดใหญ่ แบบชื่นใจแต่อาย
ตอนลงพื้นที่หาเสียงเช่นกัน
ก็แต่ลุงตู่ที่ยังไม่โดนใครเปิดซิง แต่ถ้าลงสนามเต็มตัวเมื่อไหร่แก้มอุ่นๆของลุงตู่ก็ไม่น่ารอด เพราะแววมาว่า
บรรดาแม่ยกสาวน้อยสาวใหญ่
โดยเฉพาะสาวใต้เช็ดปากทาลิปสติกหล่อไว้แล้ว
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน แหมรอดูเลยนะคะว่าใครจะเป็นคนที่ได้หอมแก้มแรกของพลเอกประยุทธ์